คุณผู้ชมคะข่าวนี้มันเป็นเรื่องของความหวาดระแวงด้วย
แล้วก็เป็นเรื่องของยาเสพติดรวมกับ เหล้าอ่าฮะ
คือลูกชายนะคะหวาดระแวงพ่อ

แล้วลูกเสพยาไปด้วยลูกกินเหล้าไปด้วย
ทีนี้ลูกทำยังไงรู้ไหม ไปเอาปืนมายิงจะขู่พ่อค่ะ ครับอ่าฮะ
พ่อกับแม่บอกว่าเฮ้ยอยู่บ้านไม่ได้แล้วอะนี่ต้องรีบแจ้งตำรวจ
แล้วพอตำรวจมาถึงนะลูกชายถามว่ามาทำไม
ไม่มีใครทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหรอลูกชายจะปฏิเสธทุกอย่างใช่ไหม ใช่ค่ะ
นี่ตอนที่ตำรวจภูทรเมืองมุกดาหารเนี่ย
เข้าไปที่บ้านแล้วก็ไปคุยไปเจรจากับนายธีรพลเชี่ยวชาญ
หรือว่าในตายวัยยี่สิบเก้าปีเขาก็คลั่งอยู่ในบ้านพักของเขา
ที่อำเภอเมืองมุกดาหารนะนะพอไปถึงอะต่ายอะออกมาหาตำรวจนะ
แล้วตายก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรอะใครเป็นคนแจ้งมาเนี่ย
เออถามตำรวจแบบนี้ตำรวจก็เลยถามตาย
แต่ใจเย็นก่อนนะแต่ยิงปืนจริงหรือเปล่า
ตายบอกว่ายิงจริงก็ผมไม่ได้ยิงใส่ใครอะ
แล้วตำรวจพาตัวตายไปค้นไปค้นปรากฏว่าเจอปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอก
เจอกระสุนปืนลูกซองอีกสองลูกแล้วถามว่าแล้วค้นเจออย่างอื่นไหมอะ
ไม่ได้เจอยาบ้าไม่ได้เจอยาเสพติดอื่นนะคะ
อันนี้พอเราได้ข้อมูลจากตายมาแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องไปคุยกับพ่อของตายหน่อยคุณพ่อริน
คุณพ่อบอกว่าลูกผมเนี่ยนะทำอาชีพประกอบเฟอร์นิเจอร์
แต่ลูกผมหูคุณตำรวจ เสพยาด้วยกินเหล้าด้วย
วันนั้นน่ะสิบสามกันยาดื่มแต่ห้าทุ่มข้ามมาสู่วันที่สิบสี่
แล้วมาหาว่าผมไปเป็นชู้กับลูกสะพ้าย
ก็คือเมียของลูกชายนั่นแหละ ทีนี้จู่ๆนะนะลูกผมเอาปืนมามาขู่ผม ครับ
แล้วก็มาขู่แม่แท้ๆทำท่าเหมือนจะทำร้ายอะผมคนเป็นพ่อ
จะให้ผมทำไงผมก็ต้องแจ้งตำรวจสิถ้าเกิดผมไม่บอกตำรวจนี่
ลูกชายอาจจะยิงผมแล้วซึ่งโอ้โหพ่อบอกว่าพ่อเห็นแบบนี้
อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาลูกไปบำบัดไปรักษาเดี๋ยวลองฟังพ่อหน่อยค่ะ
ล่าสุดที่กล่าวหาหาเราเนี่ยเขาว่ายังไงครับที่กล่าวหาพ่อ กล่าวหาว่าลิ้นไผ่นี่แหละจังว่านะ มันบ่แม่นแล้วมีเพียงกับพ่อได้ให้ลูกกินน้ำอยู่เนาะ เมียมันว่าลิ้นเมียมันมันบ่แม่นแล้วมีเพียงไม่กินไม่อยากบ่มีก็ซื้อมาสู่ลูกกิน ว่าอยู่บ่ได้แต่คืนนี้พุ่นนะครับ นอนบ้านบ่ได้แต่คืนนี้พุ่นนี้แต่คืนนี้ อ๋อครับ อืม อืม อืม ออกไปนอนเถียงนา
มันสิฆ่าหัวนั่นนะ มันขังหลายแล้วก็เลยอยู่บ่ได้ก็เลยหนีก่อน
ต้องหนีสิพ่อบอกว่าพ่ออยู่ไม่ได้ลูกชายคลั่งหลายคือคลั่งเยอะมากอะนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยเอาตัวลูกชายคือนายตายเนี่ยไปที่โรงพักแล้วก็มีการตรวจฉี่
พอตรวจฉี่ก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็โดนไปทั้งเรื่องของการพกพาอาวุธปืน